คุณผู้ชมก็สามารถติดตามได้ทุกวัน

คุณผู้ชมครับการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จ
พระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช

ทางด้านขององค์ประมุขจากหลายประเทศ

ถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช

พระมหากษัตริย์แห่งราชอาณาจักรกัมพูชา

พระบาทสมเด็จพระมหาวิลักษัตริยานีนโรดม

อัครราชทูตไทยณกรุงพนมเป็น
เพื่อทรงวางพวงมาลาและถวายราชศักระ
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยมีนายนัทธวุฒิโพธิสามโรเอกอัครราชทูต
ข้าราชการ สถานเอกอัครราชทูตและคู่สมรส
เข้าเฝ้าทูลละอองทุลีพระบาทรับเสด็จ
จากนั้นจึงมีพระราชกระแสกับเอกอัครราชทูตไทย

มีความเสียพระราชหารุทัยต่อการเสด็จสวรรคต
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
เมื่อวานนี้สมเด็จพระราชาธิบดีฟิลิปแห่งเบลเยี่ยม
ทวิตข้อความลงบนแอคเคาน์ของสำนักพระราชวังเบลเยี่ยม
ถึงความทรงจำจากการเข้าเฝ้าทุลอองทุลีพระบาท
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
เมื่อครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทย
พร้อมคณะผู้แทนเศรษฐกิจเบลเยี่ยมเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อย
ก่อนหน้านี้สมเด็จพระราชาธิบดีฟิลิปแห่งเบลเยี่ยม
ทรงมีพระราชสารแสดงความเสียพระราชหารุทัย
ต่อการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
มายังสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชนีนาฏ
และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
นายถิ่นจอประธานาธิบดีพม่าเดินทางไปถวายสักการะและลงนามแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่สถานเอกอัครราชทูตไทยณนครย่างกุ้งประเทศพม่าในวันนี้
โดยมีนายพิศนุสุวรรณชดเอกอัครราชทูตไทย
ผู้ช่วยทูตทหารสามเหล่าทัพและข้าราชการไทยให้การต้อนรับ
ส่วนสถานที่สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเฮกของประเทศเนเทอร์แลนด์
คณะเอกอัครราชทูตจากนานาประเทศ
พร้อมด้วยอธิบดีกรมพิธีการทูต
อธิบดีกรมเอเชียโอชิเนียเนเทอร์แลนด์
ได้เดินทางเข้าไปลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเฮกได้เปิดโอกาสให้ประชาชน
สามารถไปร่วมลงนามแสดงความอาลัยในสมุดหลวงวันนี้เป็นวันสุดท้ายครับ
ด้านสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงลอนดอนได้เปิดเว็บไซต์
เพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางให้ประชาชนสามารถร่วมลงนามแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ขณะที่นับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคมเป็นต้นมา
ได้มีชาวไทยและชาวต่างชาติกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย คน
เดินทางมาสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงลอนดอน
เพื่อร่วมลงนามในสมุดหลวงเบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ